คุณผู้ชมคะมีเรื่องของอุบัติเหตุมาเตือนภัยกันหลายเรื่องเลยนะคะ

เขาบอกว่าตอนเช้าที่ผ่านมาของวันนี้
มีรถกระบะคันหนึ่งนะคะเหมือนกับไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์

เสียหลักแล้วมันก็เลยพลิกคว่ำตกข้างทางแบบนี้
ประเด็นคือในรถเนี่ยมีคนโดยสารมาหลายคน
แล้วมีหนึ่งคนถูกกระจกหน้ารถเนี่ยแทงคอเสียชีวิตเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่นะคะบนถนนสายสามค่ะ
ที่บ้านคลองมะนาว รถยนต์กระบะอิซูซูสีเทาคันนี้แหละค่ะ
ป้ายทะเบียนชัยภูมินะสภาพรถพังยับเยิน

ที่กู้ภัยไปถึงนะไปเจอคนเจ็บค่ะติดอยู่ในรถสามคน

ก็เลยรีบทำการช่วยเหลือเอาคนขับออกมาก่อนนะคะ
แล้วก็ยังมีคนเจ็บติดอยู่อีกสองคน
อันนี้ต้องใช้วิธีเอาเครื่องตัดถ่างไปช่วยนะคะ
คนที่ติดอยู่ในรถสองคนเนี่ยพบว่ามีหนึ่งคน
ถูกไอ้กระจกเนี่ยเป็นเศษกระจกนะคะ

กระแทงเข้าที่ลำคอเลย
ทราบชื่อก็คือนายประจวบสมันกลาง

ทั้งสามคนเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ก็แน่นอนว่าส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่
ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะที่จอดอยู่ใกล้ๆกัน

เขาบอกว่าถูกชนเสร็จตกลงไปข้างทางพังเหมือนกันค่ะ

พลเมืองดีเนี่ยส่งโรงพยาบาลที่คลองใหญ่ไปก่อนหน้านี้นะ
ทราบชื่อคือคนขี่มอเตอร์ไซค์รายนี้เป็นอาสาสมัครทหารพรานนะคะ
ประมาณวงกลมอายุสามสิบห้าปี
หลังออกเวรเนี่ยเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านนะคะที่อำเภอบ่อไร่

ตรวจสอบสามคนเนี่ยที่มากับรถกระบะเนี่ย
เป็นพนักงานซ่อมถนนนะคะสายสามอยู่ที่ตราดคลองใหญ่
ก็มีการขับรถเนี่ยมาจากคลองใหญ่มุ่งหน้าจะกลับคลองม่วง
แล้วมาเกิดเหตุชนกับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็มีทั้งคนเสียชีวิตและคนได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพไม้รูดนะคะบันทึกภาพที่เกิดเหตุเอาไว้
เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำคนเจ็บทั้งหมดดำเนินคดีต่อไปค่ะ